ขึ้นเหนือไปจังหวัดเจียงไม้กันเจ้าป้อแม่พี่น้อง
พาคุณผู้ชมไปร้านก๋วยเตี๋ยวแห่งนี้ละกัน
โลแกนร้านนี้แปลกแต่ว่าก็น่าสนใจ
เพราะสโลแกนเขามีอยู่ว่าไม่อร่อยให้ไปต่อยตู้ อืม

ใครคือตุ๊ ใช่ ตุ๊ไปไหนแล้วก็ไม่รู้ป่านนี้
มามาอย่างนี้ดีกว่าร้านก๋วยเตี๋ยวนี้ชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวปลดหนี้
ซึ่งเป็นร้านของทางวัดพระนอนแม่ปูคาค่ะ
อยู่ที่ตำบลต้นเปล่าอำเภอสรรกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ ครับ
ก๋วยเตี๋ยวเขาขายอยู่ที่ชามละสิบเก้าบาทคุณ
แล้วร้านเนี่ยอย่างที่บอกโซโลแกนเขาเด็ดมากยังไง
อร่อยให้ไปต่อยตุ๊หรือว่าไม่อร่อยให้ไปต่อยพระ
คือพระเหรอ ก็คือจริงเป็นกุศโลบายของพระอธิการอุเทนะอุเทโนท่านเจ้าอาวาสนั่นเอง
โอ้ตายแล้ว ค่ะท่านเจ้าวาดบอกว่าที่ตั้งสโลแกนนี้เพราะว่ามั่นใจในความอร่อยของก๋วยเตี๋ยวไง
ซึ่งก๋วยเตี๋ยวเขาเนี่ยมีน้ำซุปสูตรเด็ดเฉพาะเลยนะใช้เวลาในการต้ม สามถึงสี่ ชั่วโมงเนี่ยหัวไชเท้ามาแล้วหัวไชเท้า
นี่ไง เออส่วนประกอบสำคัญในการทำน้ำซุปให้อร่อยคือหัวไชเท้า และชาวบ้านที่มาทำแล้วก็ขายก๋วยเตี๋ยวเนี่ย ครับ
เขาจะช่วยกันขายจิตอาสานะคะคุณ
เป็นจิตอาสาที่มาช่วยขายด้วยจิตใจศรัทธาเลย

เขาก็จะเอานำเงินมาหยอดในกล่องบริจาค
บาทค่ะชามละสิบเก้าบาท
ถ้าเป็นแบงค์ยี่สิบเขาจะมีขันเล็กเมื่อกี้คือให้คุณหยิบเงินทอนไปเลย

เพราะว่าคนที่มาขายมาอะไรเขาเป็นจิตอาสากันหมด
คือเงินสิบเก้าบาทเนี่ยเขาจะแบ่งออกเป็นสองส่วน
ก็คือเงินจำนวนเก้าบาทสมทบกองทุนซื้อที่ดินวัด
อีกสิบบาทก็คือจะนำเงินไปซื้อวัตถุดิบของก๋วยเตี๋ยว

ทางร้านเขาใช้ถ้วยชามที่ทำมาจากชานอ้อยนะ
ย่อยสลายได้ทานเสร็จแล้วเขาจะมีถุงดำมาไว้อย่างนี้ค่ะ
คุณก็คือไปทิ้งเทเศษขยะแล้วก็เอาชามมาทิ้งในถุงดำ
ร้านเปิดทุกวันเก้าโมงถึงสี่โมงเย็นนะคะ

นะ แต่ถ้าไม่ไม่อร่อยให้ไปต่อยตู้ จ้า

แต่ว่างานนี้ไม่ได้ต่อยแน่นอน
ตู้จ้า

คุณไม่ต้องไปกินหรอกค่ะทางนั้น